อดไม้พัว หาคีย์ไม่เจอเลยเนี่ยส่งมาเนี่ย
กล้วยทอดว่ามีผัวอันนี้ก็เป็นแนวภาษาอีสานกันไป

เขานอกจากขายกล้วยแล้วก็ยังมีพวกมีเผือกมีมันอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
จริงร้านนี้เปิดมาได้เพียงแค่ห้าวันนะคุณผู้ชม
แต่ลูกค้าเยอะมากเนืองแน่นตลอดทั้งวัน
พี่นาซีก็บอกว่าเชื่อว่าสิ่งที่ดึงดูดลูกค้าอย่างแรกก็คือชื่อร้านนี่แหละ

ไอเดียมาจากว่าพี่เขาไปกินกล้วยทอดที่ร้านแห่งหนึ่งในจังหวัดตรัง

ทั้งลืมผัวลืมเมีย
กินกันอร่อยเพิดเพลินลืมคนที่บ้านไง
อร่อยจัดกินหมดไงไม่ ได้เผื่อค่ นที่บ้าน ใช
พี่เขาก็เลยได้ไอเดียตรงนี้มาตั้งชื่อร้านของตัวเอง
จะได้เป็นที่จดจำลูกค้าจะได้รู้จักกันไวด้วย
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องรสชาติของกล้วยทอด
บอกเลยว่าอร่อยจริง
เพราะมีสูตรลับในการทอดกล้วยให้กรอบ
ทิ้งไว้นานเท่าไหร่กลับมาทานก็ยังกรอบ เห็นไหมมันไม่เหี่ยว

พี่เขาทอดใหม่สดทุกวัน
แต่ละวันเนี่ยขายได้ประมาณพันสองพันอะ
ลองคูณดูสิก็หลายหมื่นอยู่นะต่อเดือนอะนะ
และที่สำคัญเลยค่ะที่ลูกค้าเข้าไปแวะเวียน
นอกจากไปซื้อกล้วยทอดมันทอดแล้ว

แม่ค้ามีแฟนหรือยังตั้งชื่อร้านแบบนี้
เฮ้ยมาถามอะไรตรงนี้ล่ะ

ไม่บอกไม่บอกบอกไม่ได้

เรือ ดิฉันตั้งบ้างดีกว่าเดี๋ยวขายกล้วยทอด

เฮ้ย ขายดิบขายดี

เออ ไม่ผมพูดแต่ถูกแล้ว

สำหรับใครที่อยากจะลองทานอาหารนะคะหรือว่า
รวมไปถึงเป็นเมนูที่คลายหนาวได้ด้วยนะ จริง